น้ำปิงหน่อยคุณผู้ชมมีสะพานข้ามแม่น้ำปิงที่เชื่อมต่อระหว่างสองจังหวัด
ถล่มลงมาแบบนี้
ไปแล้ว แต่กี้มีคนมีคนก่อน ตรงนี้ดูตาม
ดีกับคนเขามาอยู่ห้องเนี่ย เออเออเออเออ อ๋อ
ตะกี้บะตอนกับสะดุ้งไง ไปแล้วครับไปแล้วหัวว่าสแกง โอ้เรียบร้อย โอ้โห
ตามที่คนถ่ายและคนที่อยู่แถวนั้นบรรยายเลยคุณผู้ชมไปแล้วไปแล้ว
จังหวะเนี้ย สะพานท่าสาราวังสแกงครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงอะ
คุณผู้ชมระหว่างบ้านท่าศาลาตำบลข่วงเปาจังหวัดเชียงใหม่กับบ้านวังสแกงอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูน
มันซุดก่อนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งซุดซุดซุดแล้วก็พังถล่มกลางแม่น้ำปิงเลยครับ
ฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ตอนนี้สักห้าโมงครึ่งนะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆพอฝนตกหนักต่อเนื่องเนี่ยมวลน้ำมหาศาลเลยนะ
คุณผู้ชมไหลลงพื้นที่สายใต้ของเชียงใหม่ แต่มันไม่ได้มาแค่น้ำไง
มันหอบเอาเศษวัสดุเอาไม้มาด้วย อืม
มันก็กระแทกกระแทกกระแทกซัดเข้าต่อหม้อสะพานครับ
สุดท้ายมันซุดตัวแล้วก็พังถล่มในที่สุด เรื่องดีอย่างเดียวคือไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
เจ้าหน้าที่ก็เอาอุปกรณ์ทั้งป้ายเตือนทั้งสัญญาณไฟกระพริบกระพริบเนี่ยไปติดตั้งไว้ก่อนเพื่อแจ้งเตือนผู้ใช้เส้นทางว่ารถทุกชนิดสัญจรผ่านไม่ได้นะผ่านสะพานนี้ไม่ได้เลย
แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่มาเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วครับ เหตุการณ์นี้ก็เดือดร้อนกับชาวบ้านอย่างมากเลย
เนื่องจากว่าสะพานนี้เป็นเส้นหลักเชื่อมต่อสองอำเภอครับชาวบ้านก็ต้องเปลี่ยนเส้นทาง ก็อ้อมหน่อยอะไปใช้เส้นทางสะพานวังผางข่วงเปา
หรือไม่ก็สะพานท่าหลุกวังปานครับท่าหลุกบ้านสันแทนซึ่งอ้อมเป็นสิบกิโลพี่
ไม่หน่อยแล้วดอมเอ้ยโอ้โหเดือดร้อนฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับแล้ว ก็ฟังคำเตือนจากทางราชการอย่างใกล้ชิดตรวจสอบสภาพอากาศดูนะฮะน้องน้องดาวทุกวัน นะครับ ครับใช่ค่ะครับ